คุณผู้ชมทีนี้พาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ

หลายคนบอกว่าแหมเอาอุบัติเหตุมานำเสนอกันแต่เช้าเลย

นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการนำเสนอข่าวอุบัติเหตุนะ
เพื่อเตือนใจเตือนภัยก่อนออกไปทำงานนะคะ
ให้เรามีความระมัดระวังในการขับรถขับรามากขึ้นนี่ค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเหตุการณ์เกิดฉะเชิงเศร้า

แล้วออกดีไหมออกดีไหมออกค่ะ
แล้วสุดท้ายนี่คือตอนจบค่ะ

ตอนแรกระวังแต่มันระวังไม่มากพอ
ถูกไหมกลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในที่ท้ายที่สุดนี่ไง โอ้ย
เอามาให้ดูแบบนี้นะคะกล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกซินเอี่ยว
ถนนสายโรงไฟฟ้าหมู่สี่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณทุ่มครึ่งของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
รถยนต์เนี่ยเป็นของคุณอนิสาความชอบอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเป็นคนขับเองนะคะ
กำลังจะขับออกมาจากซอยค่ะไปฝั่งตรงข้าม
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับนายพานุวัฒน์เจริญรัฐอายุยี่สิบหกปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มามีภรรยาซ้อนท้ายมาด้วยก็คือนางสาวนาฏลดามณฑพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
มาทางตรงสุดท้าย ทั้งคู่ชนกันเต็มแรงค่ะเต็มเหนียวไปเลยพี่
และมีคนเจ็บด้วยนะคะสองคนกู้ภัยก็ต้องมีการประถมพยาบาลณจุดเกิดเหตุ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

ไม่เห็น ใช่ค่ะไม่เห็นเพราะว่าตอนแรกมีรถมอไซค์มาสอง
คัน อ่า และคันแรกผ่านไปแล้วแต่คันเขาอะคือมีไฟแต่คือเขาวางเอ่อ

ใช่ค่ะบังไฟหมดเลย
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากข่าวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตามที่คุณอนิสา
ก็คือว่ามอเตอร์ไซค์วางของไว้หน้ารถ
มันก็เป็นอันตรายได้นะแม้ว่าคุณจะเปิดไฟหน้าแล้วก็ตาม
คุณก็ต้องดูหน่อยว่าของที่คุณซื้อมาเนี่ยคุณวางแล้วมันบังไหม

เนี่ยถ้าเกิดว่าดูพฤติกรรมของคุณอนิสาคนขับรถยนต์เนี่ย

แต่เอาล่ะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มันก็เป็นคดีความเนาะมันก็เป็นเรื่องของความเสียหาย
แม้ว่าคนอาจจะไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่ารถเองก็ได้รับความเสียหาย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ